แค่ไหนละ
ซึ่งก็ได้เล่าถึงวิธีการที่บาทหลวงใช้กับเหยื่อนะครับ
ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นก็ได้สร้างบาดแผลลึกในใจ
ถึงแม้ว่าเวลาผ่านมานานนับสิบปี
ก็ไม่อาจที่จะเลือนหายแล้วก็ตามมาหลอกหลอน

แล้วก็ยังไม่ได้รับความเป็นธรรมจากศาสนาจักร
วันนี้ครับเราจะไปติดตามเรื่องราวของเหยื่อคนนี้กันต่อ
รวมถึงเหตุผลที่ทำให้เขากล้าที่จะลุกขึ้นมา

ที่ยอมเปิดเผยเรื่องราวให้สังคมได้รับรู้ครับ
จะทำให้อ่านประวัติเห็นบอกว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งที่เขาเข้ามา
แล้วเป็นจุดที่บอกว่าปฏิเสธโดยสิ้นเชิง ทำไมถึงมันอะไรที่ทำให้เราตัดสินใจว่าไม่อีกต่อไป ครับ ครับ ครับ ใช่ ตอนนั้นเราจบแล้ว เราเป็นบาทหลวงแล้ว ฝึกงานสามเดือน แล้วก็เป็นการเชิญไปฝึกงานกับเขาเขาเป็นพี่เลี้ยง
ไปอบรมที่ที่ชายหาดประจวบ

พอกลางคืนเสร็จแล้วนอนห้องเดียวกัน
ผมก็ตกใจว่าเอ้านึกว่าเลิกไปแล้ว

ทำไมสอนผมให้ทำความดีเป็นบาทหลวง
ฟังแก้บาปคนบาป

แต่กลางคืนคุณมาเสพเซ็กกับผม

แต่ตอนนี้เนี่ย ผมเป็นบาทหลวงเหมือนคุณแล้ว แต่ทำไมคุณยังไม่เลิก
เขาก็มากอดข้างหลังแล้วร้องไห้ แล้วก็เล่าเบื้องหลัง
พูดมาคำหนึ่งว่าพ่อคิดแล้วว่าวันนี้ต้องมาถึง
แล้วก็เล่าเรื่องของอดีตของคนอื่นที่เป็นรุ่นพี่
ที่เขาเคยมีสัมพันธ์และเลิกกัน อ้างโค้ดชื่อของบาทหลวงรุ่นพี่
แต่ก็ได้สึกไปแล้ว และสิ่งหนึ่งที่พ่อกำชับ
ถึงแม้เราจะเลิกมีสัมพันธ์กัน ขอให้แกเก็บเรื่องนี้เป็นความลับ
ผมก็บอกเขาว่าถ้าพ่อไม่ทำร้ายผม ผมก็ไม่ทำร้ายพ่อ
จากวันนั้นผมเพิ่งบวชแค่สามเดือน เลิกมีสัมพันธ์กับเขา
แต่ผมก็รู้ว่าเขาไปมีสัมพันธ์กับสงฆ์หนุ่มและเณรคนอื่น
อีกมากมายหลายร้อยคนโดยที่ผมไม่ได้สนใจ

แล้วผมก็ใช้วิธีการเดินทางเทศน์ทั่วประเทศตลอดระยะเวลา สิบเจ็ด ปี
จากวันนั้นถึง สิบเจ็ด ปี ผมถึงจะมาเปิดเผยเรื่อง
ให้กับสังคมในคณะรู้ และถอดถอนเขาออกจากผู้นำระดับประเทศ ครับ
ในช่วงหลังจากที่ได้บวชเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็อยู่ที่ว่าเป็นทำหน้าที่ไปเทศสิบเจ็ดปี

มันส่งผลต่อการทำงานของเรามากน้อยขนาดไหนครับ

เพราะว่าทำให้ character ของเราตอนนั้นเราผมยังไม่มีโอกาส
ได้ไปหานักจิตวิทยาและไม่มีใครมาแนะนำเลย
ผมจะเป็น workaholic ทำงานทุกอย่างเพื่อลืมอดีตของตนเอง

เคยทำสูงสุดปิดการเทศน์ที่อุบลประมาณสี่ทุ่ม
ขับรถจากอุบลสี่ทุ่มลงเกาะสมุยในวันเดียว
เรื่อยจนกระทั่งถึงเกาะสมุย เพื่อไปเปิดงานเทศที่เกาะสมุย
ฉะนั้นเนี่ยเป็นการทุ่มเทตลอดเวลา สิบเจ็ด ปีเนี่ย
ผมเทศมากกว่า หนึ่งร้อย หมู่บ้าน หนึ่ง
โรงเรียนคาทอลิกทั่วประเทศไทย
สนุกกับงานทุ่มเท เพื่อลืม อดีตของตนเอง

อ๋อมีเยอะมากในความฝัน
ผมเป็นคนกลัวผี และทุกครั้งที่นอน

เป็นฝันที่คิดว่าตัวเองเป็นนก

แต่หลายครั้งที่ตื่นขึ้นมาเนี่ยตก
เพราะตื่นขึ้นมาก่อน ตัวเองยืนอยู่บนดาดฟ้าชั้นแปด กำลัง กำลังจะกระโดดเป็นนก คือเหมือนกับละเมอเดินออกไป ครับ
นักจิตวิทยาที่ออสเตรเลียเป็นคนวิเคราะห์ให้ฟังว่า
ถ้าคุณกระโดดลงไป
คุณก็เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของเหยื่อ

และเวลานอนแล้วต้องรีบตื่น
อย่าเพลิดเพลินไปกับความฝัน

โดยที่ไม่รู้ตัวโดยการกระโดดเตะ
แล้วไม่มีใครช่วยคุณได้นั่นคือฝันที่หนึ่งที่ผมบินเป็นนก
วันที่สอง เป็นความเจ็บแค้นของตัวเราเองกับ กับผู้กระทำ
เมื่อผมไปถอดถอนเขาก็มีข่าวลือมาจากสงฆ์หนุ่มว่า
ถ้าคุยกับผมไม่รู้เรื่อง ก็ลงขันมือปืนมายิงผมซะ
ทำให้ผมไปไหนผมต้องพกปืน
และในฝันเนี่ยมันก็จะมาหลอกหลอนเสมอว่า
ตัวเองกำลังจะใช้ปืนไปจ่อหัวของผู้ละเมิดผม
หรือผู้ที่ support พวกเขา
แต่หลายครั้งที่ผมตื่นขึ้นมา ปืนกระบอกนั้น
ไม่ได้จอดอยู่ที่ใคร มันจอดอยู่ที่หัวของตนเอง
แต่ยังไม่ได้เหนี่ยวไกปืนพร้อมมีลูกพร้อม
ที่ฆ่าตัวตายโดยที่ไม่รู้ตัว เพราะว่าคิดว่าอยู่ในความฝัน

อย่าพกของมีคมหรืออาวุธปืนอยู่ใกล้ตัวในที่นอน
และอย่านอนคนเดียวเวลาปิดไฟ

ที่นักจิตวิทยาบอกต้องพึงระวังครับ
รวมทั้งการกระโดดในลงไปในน้ำในที่สูง
ที่ได้ไปหานักจิตวิทยาออสเตรเลีย

เพราะในช่วงที่ผมไปถอดถอนผู้ละเมิด
ผู้ละเมิดถูกไปบำบัดที่อเมริกา

แล้วก็ได้ไปเข้าคอร์สกับนักบวชต่างชาติ

แล้วก็ได้ไปปรึกษากับผู้นำวิญญาณ

เขาก็เลยแนะนำให้กับนักจิตวิทยาคนหนึ่งมาหาเรา

ในการปรึกษาชั่วโมงละประมาณ สามร้อย เหรียญ

แล้วก็ใช้งบประมาณจากที่ทางกรุงเทพกรุงไทยเนี่ยส่งไปให้
แล้วเขาก็ช่วยเราในการพูดคุย

และสิ่งหนึ่งที่เป็นความรู้ที่น่ากลัวมาก

ถ้าเราไม่ยอมรับความจริงที่เราเป็นผู้ละเมิด
อนาคต ผมจะกลายพันธุ์จากเหยื่อมาเป็นผู้ล่า
และผมจะเป็นผู้ล่าที่น่ากลัว
และฉลาดกว่าผู้ล่ารายแรก

แต่หลังจากที่ผ่านมาและผ่านมาเป็นสิบปี
ก็เข้าใจว่าถูกต้องตามที่นักจิตวิทยาบอกเรา ครับ

ตอนนั้นเราลาสิกขาบทยังครับ ยังยังเป็น

ถึงตัดสินใจว่าเราจะต้องไม่ไหวแล้ว

เราก็รู้ว่าผู้กระทำเรามีอำนาจเยอะกว่าเรา
ใช่ครับเพราะว่ามีข่าวมาจากการ

เราพวกสงฆ์หนุ่มที่จบในเมืองไทย

เพื่อเตรียมที่จะมีการสมัชชาเลือกตั้งผู้นำใหม่

รู้ว่าเขาซื้อเสียงจากพวกสูงตุ่มเกือบทั้งหมดแล้ว

ถ้าปล่อยให้เขามา dominate

ซึ่งมีผลประโยชน์มากเป็นพันล้านต่อปี
ในการเลือกตั้งสมัยหน้าอีกสามปีเนี่ย

จะกำจัดบาทหลวงที่เป็นฝ่ายตรงข้ามเขา

ฉะนั้นผมก็เลยขอความร่วมมือจากสงฆ์หนุ่ม

และเข้าไปถอดถอนคุณพ่อคนนั้น

ให้ลาออกจากตำแหน่งผู้นำประเทศ

ผมจะโพสต์ทุกอย่างลงไปในสื่อ
และให้สภาสังฆราชและออกสื่อทั่วไป
จนทั้งถึงวันจันทร์บ่ายสองโมง

ครับ ใช้งบประมาณในการบำบัดปีแรก

แล้วพอดีคุณแม่เขาป่วยเขาเลยขอเงื่อนไขกลับมาเมืองไทย
รวมทั้งผู้นำที่อเมริกาให้กลับมาด้วย
เพราะรู้ข้อมูลนี้เต็มอกว่าคนนี้เป็นคนป่วยโรคจิต
ถ้าเกิดไปละเมิดใครที่อเมริกา ผู้นำระดับประเทศที่อเมริกาต้องรับผิดชอบ

แต่เขากลับมาเขามีชีวิตอย่างสบาย

ทั้งที่อยู่ในบ้านเดียวกันโรงเรียนนานาชาติ

ซึ่งก็คือผลกระทบที่เราได้จากการที่ไปยื่นเรื่อง
เราก็นึกว่าอยู่ในนานาชาติมีวัฒนธรรมเยอะแยะเป็น

แต่คนนั้นอยู่อย่างชีวิตสุขสบาย

ผมทนไม่ไหวเขาเลยส่งผมไปเป็นเจ้าอาวาสที่ หนึ่งปี
โดยงบประมาณปีละ หนึ่งหมื่นสามพัน บาท

อยู่ไม่ได้เงินทำบุญของชาวบ้านแค่อาทิตย์หนึ่งไม่เกินสามร้อยบาท
แต่คนที่ abuse ผมกินข้าวมื้อละ สามหมื่น บาท
มีบัตรเครดิต มีรถส่วนตัว มีบริวารรอบข้าง กินอาหารหรูๆ
อันนี้เป็นความไม่ถูกต้องในสังคม

ตอนนี้ลาออกมาแล้วมีเรื่องราวที่ยังค้างคาใจ

แต่ว่าถ้าพูดถึงเรื่องความศรัทธาที่มีต่อศาสนา
อันนี้มีความเปลี่ยนแปลงไหมครับ?

ถ้าไปโบสถ์แล้วบาทหลวงไม่เตรียมเทศ
และเป็นบาทหลวงที่แอนตี้ผมมาตั้งแต่แรก

ที่ยอมรับเอกลักษณ์ของผมในความเป็นบาทหลวงผมยาว
ผมจะมีความสุขในการไปนั่งฟัง

เพราะตัวเองเป็นนักเทศน์ตลอดเวลาสิบเจ็ดปี
ฉะนั้นบาทหลวงที่ทำมิซาแล้วไม่เตรียมเทศ

หมายความว่าพื้นฐานศรัทธาต่อศาสนาพระเจ้า

อ่านในบุคคลที่จะไปวัดเท่านั้นเอง

หลังจากที่ได้เกิดเรื่องราวต่างนะฮะ
ทำไมถึงตัดสินใจที่อยากจะเปิดเผย
เรื่องของตัวเองให้ให้สังคมได้รับรู้
จริงๆผมยืนหยัดเรื่องนี้มาเป็นสิบปี
แต่ไม่ได้ทำเพื่อคนอื่นเท่าไหร่
แต่หลังจากที่หนังสือเล่มนี้ออกขึ้นมา
ทำให้คิดถึงเหยื่อคนอื่นในโลกมีเยอะมาก
เลยต้องมาร่วมมือกับคุณปัญญา
ซึ่งคนอื่นที่ไม่เคยมีโอกาสไปบำบัดที่ออสเตรเลีย

สถิติทั่วโลกมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ฆ่าตัวตาย

และอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กำลังกลายร่างจากเหยื่อมาเป็นผู้ล่า
อันนี้มันมีผลอันตรายกับผู้เยาว์ทั่วโลก

ฉะนั้นเนี่ยประสบการณ์ของผมตลอดระยะเวลาสามสิบสามปีเนี่ย
รู้เห็นกับเหยื่อที่ถูกละเมิดมีเยอะมาก
แต่เขายังอาย ไม่มีคนเข้าใจเขา

เพื่อช่วยเหลือเหยื่อคนอื่น

ถ้าเห็นแก่ตัวเพื่อภรรยาและลูก

ผมคงเลือกเพื่อความถูกต้อง

ห้ามยุ่งเกี่ยวกับศาสนาและฝ่ายตรงข้าม
แต่ก็ต้องทำ ได้ยื่นเรื่องร้องเรียนไป

เงียบเฉยส่งทางเมลเมลถามทุกอย่างหมด
ส่งไปยังผู้นำระดับประเทศระดับโลกที่อเมริกาก็เงียบ
แล้วล่าสุดคุณ ปัญญาส่งไปที่โป๊ปฟรังซิสก็เงียบ
ส่งก๊อปปี้หนังสือไปให้ด้วยก็ยังเงียบนะครับ
แล้วก็ส่งไปยังสภา มีแต่เพียงผู้นำระดับประเทศของ
ได้มาเจรจาต่อรองสองครั้งแล้ว
ก็ได้เป็นผลไปในทางที่ดี แต่ก็ยังไม่เป็นที่น่าพอใจเท่าไหร่
ในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยต้องการอะไรครับ
ในการที่ออกมาเปิดตัวออกมาที่เรียกร้อง
ไปยังศาสนาจักรในความหวังของเราลึกๆในอนาคต
ต้องการจะให้มีการเร่งด่วนในการตั้งสมาคมพิทักษ์เหยื่อ
เพื่อใช้ส่วนนี้ช่วยเหลือเหยื่อที่เหลือที่ถูกทอดทิ้ง
คิดเฉพาะเหยื่อใหม่ นั่นมันเป็นงานของผู้นำระดับประเทศ ซึ่งสำหรับผมถือว่ามันสายเกินไปและมันช้า
โดยส่วนตัวผมมีประวัติประวัติศาสตร์มากกว่า สามสิบสาม ปี
ทนทุกข์ทรมานมาเยอะ แต่เรามีโอกาสได้รับการเรียนรู้
แต่หลายคนที่เป็นเหยื่อไม่มีโอกาสได้บรรลุเนี่ยน่าสงสารมาก
ฉะนั้นเร่งด่วนที่สุดคือต้องรีบตั้งสมาคมและหากองทุนเพื่อพิทักษ์เหยื่อ
ขอสังคมได้เห็นใจและเห็นผลกระทบจากเรื่องการละเมิดทางเพศ
เป็นเรื่องที่น่ากลัวและร้ายแรงเป็นเรื่องใกล้ตัวสำหรับเยาวชนและเด็กที่อยู่ในความดูแลของเรามากจริงๆ
ขออ้างเพียงเท่านี้ครับ

ซึ่งหนังสือที่เหยื่อที่ถูกล่วงละเมิดทางเพศถึงเมื่อสักครู่นั้นก็คือ
หนังสือเล่มนี้นะครับการล่วงละเมิดทางเพศผู้เยาว์โดยบาทหลวง
นักบวชคาทอลิกปรากฏการณ์ผลกระทบสาเหตุและก็ทางออก
ซึ่งเป็นการรวบรวมเอาเคสกรณีต่างทั่วโลกเข้าไว้ด้วยกัน
จัดทำโดยกลุ่มอัญญาซึ่งกลุ่มอัญญานั้นก็ประกอบไปด้วย
อดีตนักบวชอดีตบาทหลวงรวมไปถึงผู้ที่ศรัทธาในศาสนานะครับ
ซึ่งในวันพรุ่งนี้เราจะมาทำความรู้จักกับกลุ่มอัญญานะครับ
ทำไมถึงลุกขึ้นมาเพื่อรวบรวมข้อมูลเหล่านี้
รวมถึงพยายามที่จะสนับสนุนแล้วก็ให้กำลังใจ
กับผู้ที่ถูกล่วงละเมิดทางเพศ
ติดตามได้ในไทยรัฐเจาะประเด็นในวันพรุ่งนี้นะครับ